ฉีกทุกกฎสำหรับการรายงานสถานการณ์สดน้ำท่วมนะคะ
สดจริงเปียกจริงไม่มีสแตนอินมุดน้ำขึ้นมา
รายงานสดกันจะแบบนี้ค่ะ
ขณะนี้ดิฉันกำลังยืนรายงานสดอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วย
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่นะคะ
เนื่องจากฝนตกจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะที่พัดกระหน่ำทำให้ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลากว่าสองวัน
และก่อนหน้านั้นก็เป็นฤดูฝนทำให้ฝนตกเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะทำให้ปริมาณแม่น้ำในลำคลองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และมีน้ำที่ไหลมาสมทบจากอำเภอโคกสำโรงอีกด้วยทำให้น้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ
เดิมทีแล้วรถไถจะเป็นพาหนะที่ใช้ในการสัญจร แต่ณตอนนี้รถไถไม่สามารถสัญจรได้แล้วจะเป็นเรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดิฉันรันชิดาสุโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ
เอาไปสามผ่าน ชาวเน็ตบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
เห็นใจนะแต่ขำมากนี่เป็นคลิปไวรัลนะคะ
คนแชร์กันเยอะมากคือน้องเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานใช่
เป็นเด็กฝึกงานของไทยรัฐ ใช่พี่เบิร์ตตอนนี้โด่งดังในโลกออนไลน์มาก เอ้าเหรอ
แชร์กันเยอะมากเลยคลิปนี้นะคะคือฉีกทุกกฎจริง
เมื่อก่อนเราไปรายงานน้ำเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยอย่างมากก็ยืนรายงานในน้ำใช่ไหมนะคะ
ก็หาที่ยืนที่มันสะดวกหน่อยนี่ค่ะนี่มุดน้ำขึ้นมา
รายงานเลยสดทุกอย่างโดยเฉพาะหน้ายังสดเลย มันต้องสดดิเปียกนะ
ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะสุดยอดจริงคือลงทุนมาก
เปียกน้ำเปียกทั้งตัวเปียกทุกอนูเปียกแบบเสมอภาคนะ
นี่ค่ะชาวเน็ตบอกว่ารู้สึกเห็นใจแต่ขำมากนะแต่ชื่นชมไอเดียการรายงานข่าวที่แหวกทุกมิติ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนชื่นชมน้องบอกว่าพูดจาฉะฉาน
หลายคนเตรียมมอบรางวัลนักข่าวดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้อีกด้วยนะคะ
คลิปนี้คุณผู้ชมจะบอกว่ายอดวิวตอนนี้เกือบจะสองแสนแล้วนะจ๊ะ
เกือบจะสองแสนแล้วจ้ะ อะ นี่สุดยอด สุดยอดจริงๆ
จริงนะคะได้ใจไปเลยได้ใจชาวเน็ตไปเลย
แต่ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดลบบุรีกันหน่อยภาพรวมนะคะ
โดยเฉพาะที่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดานเนี่ยตอนนี้ต้องใช้คำว่ายังคงวิกฤตนะคะ
น้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรหลายหมู่บ้านตอนนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
กู้ภัยจากมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบบุรีค่ะ
สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะก็ต้องมีการส่งเรือท้องแบนแล้วก็เรือยางพร้อมกับชุดปฏิบัติการทางน้ำแบบนี้นะคะ
ไปช่วยเหลือโดยเฉพาะไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนที่ไม่สามารถออกมาได้ค่ะ
ช่วยเหลือออกมาแบบนี้นะคะเพราะหลายจุดเนี่ยน้ำมันท่วมสูงไงนี่นี่ค่ะ
ต้องไปช่วยกันแบบนี้ ชั้นสองของบ้านค่ะ ชั้นสองนะแม่
ต้องหนีขึ้นมาอยู่ชั้นสองชั้นหนึ่งอยู่ไม่ได้ เดินอันตรายมากนะเกิดมันทะลุลงมานี่เจ็บทั้งคู่เลยนะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ต้องพยายามช่วยกันแบบประคองให้ดีที่สุดระมัดระวังที่สุดนะคะ
ต้องปีนหลังคากันแบบนี้นะคะขอบคุณทีมงานมากเลย
ที่ไปช่วยเลย นี่ไปจากสัตหีบไปช่วยที่ลพบุรี ค่ะ ใช่ ยกย่องเลยครับ